มาดูเรื่องราวดีกันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มหล่อใจบุญคนนี้

หล่อแล้วยังใจบุญอีกด้วยนะคะคุณ

เมษายนก็จะเป็นวันเกิดของฟิล์มแล้วนะจ๊ะ
วันก่อนคือหนุ่มฟิล์มเนี่ยเขาทำขายปฏิทิน
แล้วก็นำรายได้จากการขายปฏิทินไปมอบให้กับโรงพยาบาลเด็ก
จำนวนเงินเนี่ยมูลค่ากว่าห้าแสนบาทเลยนะ
แล้ววันที่ยี่สิบเมษายนที่จะถึงที่เป็นวันเกิด
ก็แพลนว่าจะชวนแฟนคลับไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมด้วย
ส่วนเรื่องของคู่จิ้นพี่บีน้ำทิพย์ค่ะ
หอดกันจริงหยอดกันหนักอย่างนี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า

แล้วข่าวเพื่อนซีอย่างตรงที่โดนแฉภาพหลุด
จะว่ายังไงไปฟังทั้งหมดแบบชัดเคลียร์ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจที่วันหนึ่งเรามีโอกาสได้ตอบแทนสังคม

ซึ่งก็เดี๋ยวจะทำอีกวันเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้แฟนคลับลงทะเบียนมาอะไรอย่างนี้ครับ
รวมถึงมีการเลี้ยงข้าวน้องมอบทุนการศึกษา
แล้วก็มอบอุปกรณ์การเรียนต่าง
ไปออกรายการกับพี่บีหยอดหวานซะจนยังไงบ้างคะ

ก็ตอนนี้เป็นพี่น้องที่สนิทกันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องของอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตต่อไป

อยากให้กำลังใจตรงๆหน่อยเนาะเพื่อนเราน่ะ ครับ ก็

ขอให้ฝ่าฟันกับทุกข่าวทุกปัญหา
หนุ่มฟิล์มเนี่ยเขาหล่อจากข้างในนะออกสู่ข้างนอกเลยอะคุณ
เราอยู่ใกล้เราก็อาจจะสัมผัสได้แต่ไม่เคยอยู่ใกล้สักที